แต่ก่อนที่คืนนี้เราจะมาพูดคุย
เกี่ยวกับประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญกับแขกรับเชิญของเรา

จะได้รับฟังในต่อไปนี้

และที่สำคัญอยากให้ทุกท่านนั้น
ได้รับฟังในทิศทางของความบันเทิงซะมากกว่าครับ
และตอนนี้นักเล่านั่งอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

วันนี้เนี่ยคุณวามาพร้อมกับเรื่องของ

เรื่องนี้เกิดขึ้นสักสามสิบกว่าปีที่แล้วนะคะ
เป็นเรื่องที่แฟนวาเล่าให้วาฟังอีกทีหนึ่ง ครับ
ต้องย้อนกลับไปเมื่อปีพศ
เป็นจุดเริ่มต้นที่วาได้ยินเรื่องนี้

แล้วก็ต้องไปจังหวัดทางภาคอีสาน

แล้วก็บ้านวาขออนุญาตเรียกว่าพ่อปู่แม่ย่าแล้วกันนะคะ
บ้านของพ่อปู่เนี่ยเขาจะอยู่ใกล้กับตลาด

แล้วก็ด้วยความที่วาเนี่ยเป็นคนที่ทานอาหารพื้นเมือง

วาก็เลยจะต้องไปตลาดในตอนเช้าเพื่อจะไปหาอะไรทาน
ทีนี้ด้วยความที่ถ้าเราเป็นสะพ้ายเพิ่งเข้าไปใหม่
การที่เราจะเปิดประตูแล้วเอารถออกมันก็จะดูกระไรเลย
หรือว่าเราจะไปเอามอเตอร์ไซค์ของเขามันก็จะดูไม่ดี

เขาจะมีคนเลี้ยงวัวพาวัวไปกินย่านะคะ
เราก็เดินออกจากบ้านไปถึงถนนใหญ่

ซึ่งมันเป็นซอยไม่ใหญ่มากค่ะ
กว้างประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็เป็นดินลูกรัง
วาก็เดินตามคนเลี้ยงวัวเข้าไปค่ะ

ซึ่งเราสามารถจะมองเห็นในปลายทางว่ามันเป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง

และความคิดวาก็คือถนนเส้นนั้นน่ะมันจะต้อง
มีมันจะต้องเป็นถนนของหน้าตลาด

ฝั่งซ้ายมือของวามันจะเป็นปั๊มน้ำมันล้าง

มันจะมีที่พักของพนักงาน
แล้วก็จะมีบ้านของเจ้าของอะค่ะส่วนขวามือก็จะเป็นทุ่งนาเป็นเป็นหนองเป็น
แล้วก็จะมีคนที่วาเดินตามเขาอะแล้วเขาเลี้ยงวัวเขาก็ไปทางนั้น วาก็เดินไปคนเดียวระหว่างที่วาไปเนี่ยคนเลี้ยงวัวเขาก็หันมามองวาประมาณว่าคนแปลกหน้านะคะ วาก็ไม่ได้สนใจหรอกวาก็มึนๆของวาเดินไป อืม อืม
พอวาผ่านซอยนั้นไป
ไปถึงถนนอีกเส้นหนึ่งพอถึงได้รู้ว่าเออมันเป็นตลาดจริง
เนี่ยมันคือทางรัฐซึ่งมันก็ประมาณสักเกือบเกือบจะสองกิโลได้นะคะ
เราก็ไปซื้อของอะไรเสร็จแล้วก็กลับเส้นทางเดิม
วาก็ค่อนข้างแปลกใจว่าไม่มีใครเดินสวนกับวาเลย
ทั้งไปแล้วก็กลับไม่มีใครสวนกับหวาย
เราก็มาถึงบ้านก็เป็นอย่างนี้แหละสองวันสามวัน
จนกระทั่งแฟนวาเขาถามว่าไปตลาดยังไง
วาก็เลยบอกว่าวาก็เดินไปแล้วแฟนวาก็บอกว่าเอ้ามันไกลนะห้ากิโลทำไมไม่เอารถออก
วาก็เลยบอกว่าวามีทางรัฐ วาไปเจอทางรัฐมาแล้ววาก็ไปเส้นทางนี้แหละ
แฟนบอกเขาตกใจเขาบอกว่าทางไหน
เราก็เลยบอกว่าทางปั๊มน้ำมันที่มันผ่านปั๊มน้ำมันล้างอะ
ในซอยที่มันมีปั๊มน้ำมันร้างอยู่ นั่นแหละค่ะ
แล้วแฟนเราก็บอกบ้าใครเข้าไปซอยนั้นกันซอยนั้นน่ะมันผีดุนะ
แฟนวาก็เลยเล่าให้ฟังว่าไอ้ปั๊มน้ำมันที่เห็นปั๊มน้ำมันล้างเนี่ย
มันเป็นปั๊มน้ำมันของผู้มีอิทธิพลคนนึงแล้วก็เขาเนี่ยโดนวิสามัญโดยตำรวจ
เขาแล้วก็ลูกน้องโดนวิสามันโดยตำรวจทั้งหมดเสียชีวิตอยู่ในปั๊มร้างเนี่ย
แล้วก็ไม่มีคนที่จะมาสืบทอดต่อมันก็เลยกลายเป็นล้าง
ก็เนี่ยเป็นเหตุการณ์แรกที่ที่วาได้ยินมานะคะ

ใช่พอครั้งที่สองเนี่ยก็ห่างจากกันสักประมาณสองสามวัน
ก็ขับรถไปต่างอำเภอไปเที่ยวเขื่อนเขื่อนหนึ่งซึ่งมีข้อผิดพลาดกันสมัยก่อนนะคะ
แฟนวาเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่มันจะเป็นเขื่อนเนี่ย
มันเคยเป็นที่ดินของผู้มีอิทธิพลในอำเภอเขามาก่อน

ผู้มีอิทธิพลคนนี้เขาจะทำธุรกิจเกี่ยวกับค้าประเวณี
แล้วเขาก็จะเอาคนจากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
ประเทศเพื่อนบ้านมาแล้วก็มาค้าประเวณีที่นี่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ขัดขืนหนีเขาก็จะเอามาเผานั่งยางที่ที่ตรงนี้แหละ
วันดีคืนดีเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะเห็นว่ามีผู้หญิงแก้ผ้าค่ะ
วิ่งออกมาจากป่าตรงนี้พอเขาจอดรถผู้หญิงคนก็หายไป
หรือว่าบางทีก็มีคนที่มัน วิ่งออกมาตัวดำหมดเลยอะค่ะ
แล้วพอเขาหันไปอีกทีนึงคนนี้ก็หายไปแล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่แฟนเล่าแฟนวาเล่าให้ฟัง ครับ

ส่วนเหตุการณ์ที่สามก็คือ วาไปดูหนังเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ในหนังเนี่ยเขาบอกว่าประมาณแบบร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมา
เราก็จะได้ยินเราก็จะแบบแซวร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาเนี่ยมันมีจริงเหรอ
แฟนวาบอกเฮ้ยมันมีจริงนะตอนสมัยเขาเด็กอะ
แถวบ้านเขาจะมีคนบ้าอยู่คนหนึ่ง
บ้าตั้งแต่ตอนเขาอยู่ปสองยันเขาอยู่ปห้าเลย
รู้ตัวอีกทีก็คือเขามาเป็นตำรวจ
สักสองสามปีก่อนเนี่ยนะคะแล้วแฟนวาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเอาเรื่องนี้ไปเล่าดิ
เรื่องที่เขาเจอผีตอนเขาเด็กเราก็เลยบอกให้เขาเล่าให้ฟัง
พอเขาเล่าให้ฟังมันก็มาประมวลกับเหตุการณ์ที่วาเจอ
แล้วก็เลยเริ่มเล่าเรื่องเลยนะคะตั้งแต่เมื่อสามสิบปีที่แล้ว

อันนี้คือหมายถึงว่าเป็นการปูเหตุการณ์

ก็เมื่อสามสิบปีที่แล้วเนี่ยค่ะว่าขออนุญาตเรียกพ่อปู่นะคะ
สมัยนั้นพ่อปู่เขาจะขายอาหารตามสั่งขายโต้รุ่ง
เขาจะมีลูกมือคนหนึ่งชื่อว่าเท้าจันเท้าจันมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เป็นเด็กวัยรุ่นประมาณสักสิบแปดสิบเก้า
ก็จะมาช่วยปู่ในการเข็นรถไปที่ตลาด
ตลาดนั้นก็คือตลาดที่วาไปซื้อกับข้าว

เส้นทางที่ที่วาเห็นว่าเป็นทางลัดน่ะ

น้ำมันนั้นเป็นของผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งชื่อว่าเสียแป๊ะ
เสียแป๊ะก็จะทำธุรกิจสีเทาค่ะ
ตั้งแต่ค้าอาวุธเถื่อน ค้าประเวณีค้าแรงงาน
อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่ากันมานะคะ
ส่วนปู่เนี่ยเขาก็จะมีน้องชายเป็นตำรวจ

ทีนี้เท้าจันเนี่ยเขามาช่วยปู่ในการขายของเนี่ย
เขาบอกว่านอกจากเขาจะมาหางานทำที่เมืองไทยที่ที่อำเภอนี้แล้วเนี่ย

เนื่องจากว่าพี่สาวเขาก็มีแฟน
แล้วก็แฟนเขาเป็นคนที่อำเภอนี่แหละ
แล้วก็ชวนกันมาทำงานที่อำเภอนี้

เสร็จแล้วเขาก็เลยมาอำเภอนี้เพื่อที่ว่าเผื่อว่าจะได้เจอพี่สาว
ก็อยู่กับปู่เนี่ยประมาณสักสักพักหนึ่งอะนะคะ
ทีนี้เวลาที่ปู่เข็นรถไปขายโต้รุ่งแล้วก็เข็นกลับมาเนี่ย
ระหว่างทางมันจะมีผีบ้าอยู่คนหนึ่ง

ใบ้เนี่ยเขาก็จะนอนเกือกนอนกิ้งอยู่ข้างทางนี่แหละค่ะ
แล้วปู่เนี่ยเขาก็จะทำข้าวผัดหรือไม่ก็เป็นอาหารอะไรสักอย่างหนึ่งใส่ห่อเอาไว้
เผื่อไว้ให้กับไอ้ใบ้เวลาที่เข็นรถกลับมา

จนกระทั่งผ่านมาสักระยะหนึ่งเท้าจันเนี่ยเขาก็ไปเห็นแฟนของพี่สาว
ว่าเป็นลูกน้องของเสียแป๊ะอยู่ในปั๊มน้ำมันนี่แหละ

แฟนของพี่สาวก็ไม่รู้จัก
ก็บอกเท้าจันว่าไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็นพี่สาว
แล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพี่สาวเลย

ถ้าเกิดว่าไม่อยากเจ็บตัวหรือว่าไม่อยากหายไปอะไรอย่างนี้นะคะ
เพราะว่าคนสมัยก่อนที่เข้ามาทำงานในเมืองไทยเขาจะไม่มีหลักฐานอะไรเลย
แล้วถ้าเกิดว่าหายไปก็คือหายสับสูญไปเลย

เท้าจันก็เลยสงสัยก็เลยมาเล่าให้ปู่ฟัง
ปู่ก็เลยบอกว่าให้อย่าไปยุ่งกับเขา

แล้วถ้าเกิดมีขัดใจอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะอันตราย
และยิ่งเท้าจันเนี่ยไม่ใช่คนไทยการสาบศูนย์ไปเนี่ยมันง่ายมาก
เท้าจันก็เลยไม่ได้ติดตามกับแฟนของพี่สาวคนนี้
ผ่านไปสักพักหนึ่งวันหนึ่ง
ระหว่างที่เท้าจันเข็นรถกับปู่เพื่อที่จะกลับบ้านนะคะ
ก็เห็นในปั๊มน้ำมันเนี่ยมันจะมีตรอกอยู่ตรอกหนึ่ง
เข้าไปในตอกไม่ไกลมากนะคะมันจะมีบ้านอยู่หลังนึง
เป็นบ้านทึบเลยไม่มีหน้าต่างแล้วก็มีประตูอยู่
แล้วก็เท้าจันก็เข็นรถมาเนี่ยเห็นเหมือนว่ามีพี่สาวอะค่ะ
ยืนรับล่ออยู่ที่ตรงตรอกนั้นนะคะ
แล้วก็ค่อยเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น
เท้าจันก็สงสัยก็เลยจะตามไปดู
ปู่ก็ห้ามไว้บอกว่าไม่มีอะไรหรอกให้เข็นรถกลับบ้าน ครับ
เท้าจันก็เลยเข็นรถกลับบ้านพอเข็นรถอะไรกลับบ้านเรียบร้อย
เท้าจันก็แอบออกมา ออกมาคนเดียว

ข้องใจว่า ตรอกนั้นน่ะน่าจะมีพี่สาวตัวเองอยู่ อืม
เพราะว่ามั่นใจเลยล่ะเพราะเห็นพี่สาวตัวเองเดินเข้าเดินออกอยู่ตรงนั้นนะคะ
ระหว่างที่เดินเข้าไปในตรอกเนี่ยโดยปกติเนี่ยตรอกเนี้ยนะคะ
จะมีลูกน้องของเสียแป๊ะเนี่ยเฝ้าอยู่
แต่ด้วยตอนนั้นมันดึกแล้วประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งได้อะค่ะ
ก็ไม่มีลูกน้องเฝ้าพระอาจารย์ก็เลยเดินเข้าไปในตรอกนั้น
กำลังจะเปิดประตูเข้าไปดูว่าในบ้านหลังนี้มันมีอะไร
ก็พอดีกับมีมือมือหนึ่งอะค่ะมาปิดปากเท้าจันไว้

จันก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะโดนลูกน้องเสียแป้จับตัวได้

อยู่มือนั้นเขาก็ปล่อยเท้าจันออก
พอเท้าจันหันหน้ามาดูก็กลายเป็นไอ้ใบ้
ใบ้ก็ไล่เท้าจันทร์กลับบ้าน
แล้วตัวเองก็กลับไปนอนที่กิ้งเหมือนเดิม
กิ้งอยู่ตรงข้างกับปั๊มน้ำมันเหมือนเดิม

ก็มาเล่าให้ปู่ฟังตอนเช้านะคะ

เขาขอโทษนะว่าเขาแอบไปดูว่าตรอกนั้นน่ะ

ปู่ก็ตำหนิเลยบอกว่าข้าก็บอกเองแล้ว

แต่เขาสงสัยอย่างหนึ่งว่าไอ้ใบ้เนี่ย

เพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันก็ผ่านไปค่ะ

เท้าจันก็ไปเจอพี่สาวตัวเองอีก

อาจารย์เข็นรถกลับมาที่บ้าน
ปู่นอนเสร็จเรียบร้อยเท้าจันก็เลยแอบไปที่ตรอกนั้น ทีนี้ออกแอบไปที่ตรอกเนี่ย เข้าไปถึงตรอกได้เข้า
ไปถึงประตูบ้านได้ก็เลยเปิดประตูเพราะประตูมันไม่ได้ล็อกอะค่ะ พอเปิดประตูถึงได้เห็นว่าในบ้านหลังนั้นอะ

เท้าจันนี่แหละค่ะนอนอยู่เต็มระเกะระกะเลย

ประเวณี เป็นที่ขัง

เท้าจันก็เลยปิดประตูหนี

แล้วก็มาเล่าให้ปู่ฟังปู่ก็ตกใจ
ปู่บอกว่าก็ค่าเตือนเองแล้วใช่ไหม

ปู่ก็เลยยื่นตังค์ให้เท้าจันเนี่ย
สมัยนั้นนะคะ ยื่นให้สองร้อยแล้วก็บอกว่า

เสร็จแล้วเท้าจันก็ลาแล้วก็หนีไป

ลูกน้องของเสียแป๊ะค่ะเขามาหาปู่

หาลูกน้องปู่ค่ะว่า
ว่าอยู่ไหมบุ๋มก็เลยบอกว่าไม่อยู่
ไปเยี่ยมญาติที่ต่างที่

ลูกน้องเสียแป๊ะก็เลยบอกว่าอย่าให้รู้ว่าปู่อะ

คือสมัยนั้นเขาจะลือกัน

กลัวว่าปู่จะใส่ของในอาหารให้พวกเขากินนะคะ

อาคมเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็แพ้ลูกปืนนะ

หลังจากนั้นเนี่ยพอไม่มีเท้าจันทร์
ก็กลายเป็นแฟนวาเป็นคนต้องเข็นรถ

แฟนวาก็เข็นรถไปประมาณสักสองสามวัน
แล้วก็จะเป็นคนที่จะต้องเอาอาหาร

ด้วยความที่เป็นเด็กอะก็จะชอบแกล้งแสนหวาก็จะเก็บงูเก็บกิ้งกือเก็บตะขาบอะไรเงี้ยแอบไว้
แฟนวายื่นข้าวไปให้เนี่ยเขาก็จะโยนมาโยนแล้วแฟนวาก็จะไม่ชอบก็จะกลัวกลัวไอ้ใบ้

เข็นรถมาที่บ้านนะคะก็เห็น
เท้าจันยืนอยู่ตรงรั้วบ้าน

ตาจันก็ไม่ตอบค่ะตาจันก็ยืนนิ่ง
แฟนวาให้เข็นรถ

ก็คือไม่เห็นเท้าจันทร์แล้วแต่เห็นปู่ยืนอยู่

ตบไล่ลมอะตบที่ประมาณ

แฟนวาก็เลยถามปู่ว่าเจ้าจันล่ะ

เขาก็ไล่แฟนวาไปนอนแฟนวาก็ไปนอน

ปู่ก็ ออกมาเห็นแม่ย่าเขากำลังใส่บาท

ก็ไปผัดผักบุ้ง ซึ่งผัดผักบุ้งเนี่ย
มันเป็นกับข้าวที่เท้าจันชอบมาก
เสร็จแล้วก็ยื่นให้ย่าแล้วก็บอกว่าฝากด้วย

แล้วปู่ก็ยักหน้าย่าเขาก็ยักหน้า

แต่เขาเหมือนเขารู้กันว่ามันแปลว่าอะไรนะ
แฟนวาเขาก็มองแบบงงว่า

ระหว่างที่ปู่จะไปขายของเนี่ยนะคะ

ปู่บอกว่าวันนี้ไม่ขาย

เพราะว่าให้หยุดแตนวาก็เลยได้นอนเร็ว

แล้วก็เดินออกมาที่ดูที่หน้าบ้านว่า

ก็เห็นปู่ยืนอยู่ปู่ก็เลยบอกว่าให้ไปนอน
ไม่ใช่เรื่องของเด็ก แฟนวาก็เข้าไปนอนก็
ประทัดเนี่ยประมาณสักเกือบสิบห้านาทีได้นะคะจุด อ่าดังมากเลยเช้ามาก็ไปโรงเรียนเพื่อนที่โรงเรียนก็เล่าให้ฟัง
ว่าเมื่อคืนนี้เขายิงกัน

แล้วก็ไม่รู้ว่ามีคนตายแค่ไหน

เพื่อที่จะไปขายที่โต้รุ่ง
ลูกค้าที่เข้ามาซื้อของกับปู่อะค่ะ

เมื่อคืนนี้เขาจับตายเสียแป๊ะ
แล้วก็เสียแป๊ะเนี่ยโดนยิงตายค่ะที่เลย
แล้วก็ลูกน้องก็โดนยิงตายตั้งหลายคน

แล้วเสียแป๊ะเนี่ยโดนเก็บมาหลายรอบแล้ว
ทำไมถึงมาสิ้นชื่อเอารอบนี้

ตำรวจเนี่ยเขารู้ว่าเสียแป้งมีของดี
ก็เลยหาช่วงโอกาสที่เสียแป๊ะเนี่ยถอดของดีออก
ซึ่งช่วงนั้นมันก็คือช่วงที่เสียแป๊ะอาบน้ำ
ก็จะเอาของดีไปห้อยไว้

ทีนี้เสียแป๊เขาก็ประมาณว่าขัดขืนนะคะ

ส่วนไอ้ของดีนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าใครหยิบไปนะคะ

ไม่ทราบว่ามันไปอยู่ที่ที่ใคร

จนกระทั่งน้องของปู่อะค่ะเขาก็มาเล่าให้ปู่ฟัง
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

ปู่เขาก็เลยถามว่าทำไมเสียแป๊ะถึงโดนเก็บ

เขาก็เลยบอกว่าเสียแป๊ะเนี่ยทำธุรกิจมืด
ธุรกิจสีเทาตั้งแต่ค้าวุธเถื่อน ค้าประเวณี แล้วก็ค้าแรงงาน

แล้วก็ไม่มีใครจะทำอะไรเสียแป๊ะได้
เขาก็เลยมีเขาเรียกตำรวจลับอะค่ะ
คอยสืบแล้วก็จัดการกับเสียแป๊ะ
เสร็จแล้วเขาก็ตามจับได้แล้วก็ช่วยเหลือ

ใช่ค่ะช่วยเหลือกลับประเทศไปได้
เสร็จแล้วปู่เขาก็เลยบอกว่าในจำนวนนั้นน่ะมีคนชื่อไรไหม
ซึ่งเป็นพี่สาวของเท้าจันทร์
น้องชายของปู่ก็บอกว่าไม่แน่ใจนะ
เพราะว่าเสียแป๊ะเนี่ยเขาจะจัดการกับผู้หญิงที่หนี
หรือว่าที่ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยนะคะ
เอาไปเผานั่งยางอยู่ในที่ของเสียแป๊ะในอีกอำเภอหนึ่ง ครับ
เขาคิดว่าไลเนี่ยน่าจะโดนเผานั่งยางไปแล้วด้วยเช่นกัน
หลังจากนั้นก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปค่ะ

แฟนวาก็ช่วยปู่ในการขายของต่อ
จนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างที่แฟนวากำลังผัดช่วยปู่ทำอะไรเนี่ย
ก็มีตำรวจเดินมามาสั่งอาหาร
แล้วแฟนวาเขาก็ด้วยความที่เขาสายตาสั้น
เขาก็ไม่เห็นนะคะว่าว่าเป็นใครระหว่างที่ผัดผัดอยู่
ตำรวจนั้นก็บอกไอ้หนูข้าวผัดห่อหนึ่งเหมือนเดิม
แฟนมันก็เลยเงยหน้าขึ้นมาคนนี้ก็ตกใจ
เพราะว่าคนที่สั่งเนี่ยหน้าตาเหมือนกับไอ้ใบ้เลย
ซึ่งไอ้ใบ้เนี่ยก็คือเป็นตำรวจปลอมตัวมา
แล้วก็มาจัดการกับเสียแป๊ะ
คือปลอมตัวฝังตัวอยู่ตรงปั๊มนั่นแหละ
ใช่ค่ะหลายปีมากเลยตั้งแต่ป๒ถึงป๕
จนกระทั่งพอเสร็จเรื่องราวของเสียแป๊ะเนี่ย
แกก็กลายมาเป็นสารวัตรอยู่ที่อำเภอนี้
สารวัตรน่ะเขาก็มาขอบคุณกับปู่
ที่ว่าเอาข้าวมาให้เขากินตั้งหลายปีเนี่ย
ให้ทุกคืนเลยแล้วก็บอกว่าเขาเสียใจด้วยนะกับเท้าจันทร์

แต่ว่าเท้าจันโดนยิงตายอยู่ที่ชายแดน
ถ้าไล่ไทม์ไลน์ดีคือเท้าจันทร์กำลังจะหนีกลับได้อยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่าโดนยิงตายก่อน
ตอนที่แฟนของคุณวาเห็นเท้าจันท
แสดงว่าเข้ามาหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว
และก็เขามาเพื่อที่จะบอกปู่ว่าวันที่มีประทัดอะ
เที่ยวยิงอะอย่าขายของ

คือมาบอกปู่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

เดี๋ยวนะคือโอ้โหคือต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า
ทั้งหมดมันเป็นเรื่องเล่าที่เขาเล่าต่อกันมา

เรากำลังมองเห็นถึงเรื่องของความเป็นจิตใจของมนุษย์นะ
ในการที่ไปทำอะไรลักษณะแบบนี้จับผู้หญิงมากักขัง

ไปพรากลูกพรากเมียพรากพ่อพรากแม่เข้ามานะครับ
แต่ผลสุดท้ายตัวเองก็ต้องมารับกรรม

เดี๋ยวนะเหมือนกับที่คุณวาปูมาตั้งแต่แรกว่า
พอเคยไปที่นี่ไปเจอปั๊มร้างไปเจอทางลัด
ซึ่งมันนอกเหนือจากทางที่ทางบ้านเขาบอกว่า

เหมือนกับมันมีเหตุที่จะทำให้คุณวาได้ฟังเรื่องนี้
หลังจากนั้นตัวของคุณวาได้ผ่านไปซอยนี้อีกไหม

แล้วตอนที่เห็นปั๊มร้างหรือว่าตอนที่เดินผ่านซอยนั้นน่ะ
ลักษณะปั๊มร้างคือมันร้างแบบประหลักหักพัง

ว่ายังมีคนดูแลรักษา

แต่ว่ามันต้องมีคนมาถากมาอะไรอยู่

นั่นคือเรื่องเล่านะคุณผู้ชมนะครับ
ต้องใช้ดุลยพินิษฐ์แล้วก็วิจารณญาณในการตัดสินในการรับฟังด้วย

ผมว่าเราละไว้ในอีกบรรทัศน์หนึ่งก็แล้วกัน

ช่วงนี้พยายามใส่หน้ากากอนามัยเยอะ
แล้วก็ป้องกันตัวเองเยอะนะ

แล้วก็ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกท่านด้วยนะครับ
วันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีและราตรีสวัสดีทุกท่านด้วยครับ